สวัสดีครับข้าวใส่ไข่

ให้ให้ให้เยอะ
รออยู่ไงรอกล้องแพนมาอยู่

สีเหลืองๆลักษณะเหมือนเหมือนทอง นี่ไงมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีครับ
จี้จ๋าโอ้ยใส่กางเกงหนังเนี่ย นั่นน่ะสิ

เดินทางปลอดภัยคุณแม่คือเราเดินทางไปอเมริกาเนี่ย
เพื่อไปดูว่าฐานเสี่ยงของรายการเราเนี่ย
หล่อนไปเที่ยวหมดเลยใช่ไหมที่พูดมาเนี่ย หนาวมากไหม หนาวไหมที่นู่นหนาวไหม
ตอนแรกหนูเอาเสื้อกระหนาวขึ้นมา
พี่แอร์เขาบอกว่าถ้าถึงเมืองไทยไม่ต้องใช้แล้วกับน้องหนูว่า
หนูยังรู้สึกว่าน่าจะหนาวนิดนึงแหละ

ซึ่งมาถึงหน้าไทยรัฐร้อนตับแตกมากคุณแม่ และกางเกงนั่นเหงื่อ
หนังกันลมคุณแม่ กันลม นี่กลับมาถึงเมื่อไหร่ฮะเนี่ย ถึงตอนนี้ค่ะตอนประมาณ
เก้าโมงนี่ค่ะ ใช่ค่ะ แปดเก้าโมงเช้า แล้วเมื่อเช้าไปสาวสตรองมา
๘๙โมงเช้าใช่ค่ะ
มากมากเลยทีเดียว เพิ่งมีข่าวดีคุณแม่ลอตเตอรี่งวดที่คุณแม่ซื้ออะที่อเมริกาเป็นงวด

ไม่ได้มีอะไรเลยธรรมดาไม่ได้มีอะไรเลย

นิดนึงอะซูมหน่อย นี่คือแต่งตัวอ่านข่าวด้วยชุดนี้

เอ่อ สิริวัณณวรีพระองค์เจ้าหญิงสิริวัณณวรีมีแฟชั่นโชว์ ใช่เป็นแบรนด์ของท่านสิริวัณวลี เป็นแบรนด์

โลสิคะคนอย่างดิฉัน นี่ อันนี้ถ้าพูดเฉยๆต้องโพสต์ไปด้วย นั่งก่อน รำคาญแล้วใช่ไหม

แล้วดรให้ผ่านหรือยังคะเนี่ยชุดนี้?

ไม่แต่ชุดแกตรงนี้เป็นเกาะเกาะเล็ก เมื่อกี้คอคุณแม่

ยนี่นี่ สารแหน่ โอ้ยเธอแล้วมึงอะ ยังดูดดื่มกันอยู่ รักกันมากด้วย โอ้จัดกันทุกวัน บ้า จัดรายการให้ดูทุกวัน เออ จัดรายการดูทุกวันนะฮะ เออ ค่ะสวัสดีทุกคน
คุณแองจี้กลับมาแล้วนะครับใครคิดถึงใครรักก็ส่งไลน์เข้ามาได้เลยตอนนี้
นะครับเนี่ยนะฮะห่างหายไปนาน นั่งเครื่องบินสวดมนต์ไหมฮะ

แต่มันนานมากคุณสวดเป็นสิบกว่าชั่วโมงเลยเหรอ

สั่นแต่ก็ไม่สั่นมากแต่รู้สึกว่าแบบข่าวเครื่องบินเยอะไงตอนนี้
ที่อเมริกาเขาก็ห้ามรุ่นนี้ก็งดใช้หมด
ใช้แล้วงดใช้เลยทั้งประเทศ สามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด
ตอนนี้เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องใหม่เป็นเครื่องใหม่ เครื่องใหม่เพิ่งออกเลย เครื่องใหม่แต่ว่า ไม่ work
แต่ว่าเขาบอกมันพบปัญหาพบปัญหาเหมือนกัน
ในเมื่อประมาณไม่กี่เดือนที่ตกแล้วก็มาครั้งนี้เนี่ยพบหาเหมือนกัน
ก็เลย ยุติ การบินไปก่อนนะครับอืมหยุด ไปก่อน อืม
เอาละฮะไปถึงเรื่องราวคลิปนี้กันก่อนนะครับ
เป็นคลิปที่มันแชร์ออกมาในโลกโซเชียลว่อนเลยนะครับ
เป็นหญิงสาวสองคนเป็นแก๊งนะฮะ
ตบกันเคลียร์ปัญหากันในวัด
โอ้โหเดี๋ยวนะ ตายแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คนเราคนเรารู้อยู่ เอาออก
มาไม่เอา ออกมา กูให้ห
อกมามึงก็ต้องออก มันไม่พอพี่พี่กิ๊กพูดบ้านจริงนะ พอเลยไม่เอานะ
คนอื่นไม่เอาออกไป ไม่เอาออกไป ต้น
ไงหนู ไม่เอาอีท

ไม่เอา พี่ขอไม่เอา ไม่ เอา ไม่เอา ไม่เอา มัน โผล่ ป้าต่อยหน้ามัน

โซเชียลนะฮะเขาได้มีการแชร์
เป็นภาพของวัยรุ่นหญิงคนหนึ่งชื่อว่ากิ๊ก
ใส่เสื้อสีดำกางเกงวอร์ม
กับผู้หญิงคนหนึ่งนั้นไม่ทราบชื่อนะครับ
ใส่เสื้อแขนยาวลายดอกสีดำ
กางเกงสีดำทั้งสองคนเนี่ย
คุณผู้ชมครับเขานัดตบกันนะฮะ
เพื่อเคลียร์ปัญหาภายในวัดแห่งหนึ่ง
เขตอำเภอวิเศษชายชาจังหวัดอ่างทอง

ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ้ยไม่เอาแต่ถ่ายอยู่

หญิงแล้วก็ชายส่งเสียงเชียร์กันดังตลอดเลย
ก่อนที่จะมีการใช้โทรศัพท์มือถือไลฟ์สดนะครับ

กิ๊กที่ใส่กางเกงวอร์มเพลี่ยงพล้ำฮะ
ถูกกดอยู่กับพื้นโดยหญิงคนหนึ่ง

มือเนี่ยตบลงไปทุบไปที่ศีรษะ

โดยมีเพื่อนทั้งสองฝ่ายนั้นจับแยก

ในการตัดสินปัญหา และการที่ไลฟ์ลง เฟซบุ๊ก แบบนี้เนี่ยก็

คุณผู้ชมครับ โดยกลุ่มที่นัดมาตบกันนั้น นัดมาเพื่อเจรจาปัญหา
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เดินทางมาเล่นน้ำบริเวณคลองชลประธาน
ใกล้บริเวณวัดดังกล่าวซึ่งในแต่ละวันนั้นจะมีวัยรุ่นเดินทางมาเล่นน้ำ

ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสพวิเศษชัยชาญครับ
ซึ่งจัดกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนที่มาเล่นน้ำบริเวณดังกล่าวเปิดเผยบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะยังไม่ทราบว่ามีเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น
เพราะกลุ่มวัยรุ่นน่าจะนัดไปเคลียร์กันในจุดที่รับตา
แต่หากว่ามีผู้เสียหายเดินทางมาแจ้งความแล้วแล้วก็ต้องติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดมาดำเนินคดีต่อไปครับ
มาอีกหนึ่งข่าวค่ะคุณแม่ค่ะในฐานะที่เคยเรียนนาตสินถูกไหมคะคุณแม่ค่ะ
เวลาสอบข้อเขียนของวิชานัตตสินเป็นยังไงคะ?

เมื่อกี้เขาส่งมาว่าคิดถึงแองจี้มากเลยนะลูก

แองจี้ขาวขึ้นแล้วดูสวยขึ้นมาก

กล้องไม่ได้ตัดมา ไปรถเมย์ โอ้โหฉันเก่งไม่ต้องห่วงหรอก
ผู้สื่อข่าวบอกชาวเน็ตพากันขำขันกับโมเมนต์น่ารักนะคะ
จากเฟซบุ๊คของคุณออยพิชยดา
ของคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
เขาบอกว่าเขาเผยภาพขณะที่กำลังคุมสอบนักเรียนชั้นม๔

ซึ่งนักเรียนหลายคนเนี่ยคล้ายกำลังองค์ลง
เนื่องจากว่ากำลังเคร่งเครียดตั้งใจทำข้อสอบ
แต่ละคนก็พากันยกมือฟ้อนรำจีบหงายจีบคว่ำตั้งวงชี้นิ้วสารพัด

เขาทำเพื่อหาคำตอบในข้อสอบนะ
นี่เป็นข้อเขียนไม่ใช่วิชาปฏิบัติด้วยนะคะ
โดยคุณครูก็ระบุข้อความบอกว่า
เมื่อลูกฉันสอบข้อเขียนวิชานาตสิน
องค์ลงมือไม้ไม่นิ่งกันเลยทีเดียวแล้วก็สี่ศูนย์หนึ่ง
ชาวเน็ตจำนวนมากก็แห่ไปนะ
แห่แชร์แล้วก็คอมเมนต์ถึงความน่ารัก
แล้วก็ความตั้งใจสอบของน้องนักเรียนเห็นไหม
ทีนี้ก็พากันนึกไปถึงแบบสมัยที่ตัวเองเรียนวิชานัตตสิน
ตอนนั้นนี่มือไม้เราอยู่ไม่สุกหรือเปล่า

มีคำถามมาว่าอันนี้จีบหงายจีบคว่ำจีบหน้าจีบหลังจีบ เขาก็เลยต้องแบบหลังสลัง
อ่านข้อสอบเขาอาจจะต้องลองทำดูนะเออเนี่ยจีบอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง

อันนี้น่าจะเป็นในวิชาแบบสำหรับแบบนักเรียนปกติ

แล้วอยู่มันก็จะมีเขาเรียกว่าวิชาอะไร

นาฏศิลป์ นาฏศิลป์ลำ ที่เขาเขาต้องต้องแยกออกมาเป็นเขาเรียกวิชาอะไร

ว่าอะไรไม่รู้ใช่ใช้วิชานาตสินนี่แหละ
แต่ว่าอยู่ในพาร์ทของไม่ใช่วิชาหลักบังคับ

ไม่ใช่ว่าคณิตศาสตร์อังกฤษอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
แต่มันเป็นหนึ่งวิชาที่ทักษะ

แต่ว่าจริงเนี่ยถ้านาฏศิลป์ก็นาฏศิลป์เฉย
ถ้าลำเวลาเขาสอบเขาก็สอบลำสี่ทิศ

แล้วก็คือหันหน้าไปสี่ทิศคนละทิศ

อันนี้ก็คงแบบว่าวงอีนางนั่นอีนางข้างบอกวง
วงวง เอออีนี่ก็บอกเขาจีบคว่ำจีบคว่ำนะจีบคว่ำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตั้งวงตั้งวง
หรือไม่ก็จะเป็นท่าแบบว่าอาจจะเป็นท่าแบบว่านางนอนฟ้อนในอะไรอย่างนี้
มีชื่อท่าต่างนานาของงานก็จะ

เขาไม่เคยไปจีบคนอื่น ใช่ เอาเป็นเรื่องธรรมดาคนสวยฮะ
ดูรูปไหมอะไม่ได้ตามนานแล้วเซ่

ได้บ้าเอามาเรื่องนี้ดีกว่าหมอกควันยังเป็นวิกฤตกันอยู่นะคะ
ที่เชียงใหม่เลยล่ะค่ะวันนี้นะคะวันที่สิบสี่มีนาคมค่ะ
ก็มีผู้สื่อข่าวรายงานนะคะสถานการณ์หมอกควันในป่านะฮะ
ก็มีควันไฟป่านะคะในภาคเหนือค่ะ

ซึ่งต้องบอกว่าตามเมืองท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะฮะ
ล่าสุดประจำของวันที่สิบสี่มีนาคมศกนี้ตอนประมาณบ่ายสามโมงเนี่ยนะ
ก็มีรายงานมาอย่างนี้เลยนะคะว่าพบว่าที่เชียงใหม่เนี่ยติดอันดับหนึ่งเลยนะคะ
มีมลพิษเนี่ยมากที่สุดนะติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะตอนเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ

โอ้ตาย ซึ่งบอกว่าการตรวจวัดใช่การตรวจวัดความคุณภาพอากาศนะฮะจากเว็บ กรมมลพิษเนี่ย นะฮะคือ เป็นอันดับหนึ่งเลย
ทางภาคแจ้งว่าทางภาคเหนือเนี่ยแปดจังหวัดเนี่ยอากาศอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
แล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพสารมลพิษนะฮะทางอากาศ
ที่ตรวจพบเกินมาตรฐานได้แก่ฝุ่นละอองขนาด ไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
ก็ตรวจพบระหว่าง หกสิบหกถึงสองร้อย ไมครอนลูกบาทเลยทีเดียว
บริเวณไหนบ้างอันตรายมากดูนะคะ
แพร่แล้วก็แม่ห้องศรรวมไปแล้วทั้งหมด
ละอองขนาดไม่เกิน สิบ ไมครอนเนี่ยนะฮะตรวจพบค่าอยู่ระหว่าง เก้าสิบเก้า ถึง สองร้อยสี่สิบสอง นะฮะ ไมครอนต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ก็เกินมาตรฐานจริงๆนะคะ ก็ต้องให้ระวังกันเอาไว้เลยนะคะในจังหวัดต่างๆนี้
เอาละค่ะสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้นะที่จะช่วยได้ก็คือการใส่หน้ากาก ใช่ ถ้าต้องไปในที่
ใช่เพราะตัวนี้ไฟป่าไฟป่าก็คือเผาไหม้กันมันก็

เกินเกินมากเลยนี่มีเพื่อนอยู่เชียงใหม่
ตื่นเช้ามาเขียนมาตลอดว่าหายใจไม่ได้แล้ว
หมอกควันลงไม่ใช่หมอกด้วยเขาเขียนเลยว่าเป็นฝุ่น

ก็เผาสิ มีเหรอจะไม่เผา เขาเผากันอยู่

ช่วงที่กำลังจะทำการเกษตรกรรม
พักกันก่อนช่วงหน้านะครับวิเคราะห์ตัวเลข

ครับผม
เรื่องแปลกทั่วไทยเราไปกันที่จังหวัดระยองก่อนเลย

ที่บริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อทอง

ตำบลน้ำข้ออำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ได้มีชาวบ้านนำดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็น้ำแดง
มากราบไหว้ท่อนไม้ต้นตะเคียน
ก่อนหน้านี้ ท่อนไม้กินน้ำแดงได้ด้วยเหรอ?
เจ้าแม่ เจ้าแม่ที่อยู่ในต้นไม้เนี่ยจะออกมาดื่ม อ๋อเหรอ
นี่นี่มือนี่มือนี่เป๊ะนี่นี่

ฉันสงสารเจ้าแม่กลัวเป็นเบาหวานว่ะ
เป็นใหญ่ลูกเป็นใหญ่ ให้กินน้ำแดงขนาด

ทุกคนเก็บไว้เงียบหมดนะคะ เดี๋ยวเราบอกก่อนว่า
เฮ้ยเห็นเลย เฮ้ยอะไรอีกแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวนะต้นเรียบมากเลยอะ

แตกแล้วเนี่ย โคตรเจ็บเลย
เดี๋ยวนะแต่ต้นก็แค่นี้เองนะจะบอกว่ามี

นิ้วหกสิบ นิ้ว แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ตั้งอยู่ข้างโบสถ์เก่าอัน นี้นางซื้อเลยนะ
โดยชาวบ้านก็ใช้แป้งลูบกันใหญ่เลยเพื่อขอเลขเด็ด

โดยนางออนค่ะอายุสามสิบเจ็ดชาวบ้านที่เขามากราบไหว้
เขาก็เล่าบอกว่าเขาเพิ่งทราบว่าในวัดน้ำคอกใหม่
มีต้นตะเคียนมาตั้งวางไว้ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ซึ่งก่อนจะมากราบไหว้เนี่ยเคยฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียน
งวดที่แล้วก็ดวงดีตีเลขถูกรางวัลไปเล็กน้อย
งวดนี้เนี่ยพอทราบว่ามีต้นตะเคียนอยู่ที่วัด
ก็เลยมากราบไหว้ขอเลขอีก

เยอะเยอะไม่ต้องไปเชื่อมัน

จริงเหรอ แล้วก็ดู ไม่เป็นน่ะ เออ นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะเนี่ยมือบังไปแล้วดูดีดูดี เห็นป่ะ ไม่เห็นเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอะ แต่พี่ก็เห็น เดี๋ยวนะทำไมทุกคนเห็นแบบนี้อะ สี่สี่สี่ นี่ไง สาม
เอามาแกะสลักอดีตเจ้าอาวาสก็ ก็บอกว่ามรณภาพไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ขณะนั้นหลวงปู่ก็อายุ หนึ่งร้อยห้า ปี ก็จะแกะสลักเนี่ยแหละค่ะขนาดเท่ากับองค์จริงแต่ว่ายังไม่มีกำหนดการเนื่องจากว่าขณะนี้ทางวัดกำลังสร้างกุฏิ

ชาวบ้านก็เลยมาก่อนดังนั้นก็เลยแกะสลักรูป

วันเสาร์ที่สิบหกส่วนมากจะเป็นเลขเบิ้ลนะคุณแม่
หรืออาจจะเลขเก่าก็มา

พศสองสี่ห้าหกนะพี่เมย์

เอาเลขของแบบว่าวันมรณภาพของเจ้าอาวาสเลย

พี่หนุ่มเห็นเลขอะไรครับเมื่อกี้ ไม่เอาไม่บอกกดไปละเซฟไปละ เฮ้ย

เดี๋ยวนี้เราใช้วิธีการดูผ่านโลกออนไลน

เออเราไม่บอกเราจะไม่ใช้คำว่าถูกเดี๋ยวถูกเล่นงาน

น้องจะมาถามพี่ใหม่นะว่าพี่ถูกเปล่า
เขาใจบุญเขาเคยเหมาช่วยเหมาเป็นปึกอย่างนี้เลย

ไก่ถูกตลอดแล้วซื้อเป็นปึกซื้อแบบปึกใหญ่
เขามีโชคทางนี้ไงของเราไม่มีโชค

ทัศน์เอา

แต่ว่ามันออกเครือ

ให้โชคนะฮะเนี่ยครับ

ศรีโฆษไกรนะครับอายุหกสิบเอ็ดปี
เขามีสวนอยู่ที่ตำบลนครชุมอำเภอเมือง
จังหวัดกำแพงเพชรมีพื้นที่

นะฮะนายชัยพันธ์เนี่ยแบ่งปลูกพืชหลายชนิด

ขนุนฝรั่งมะนาว
นะฮะอีกหลายอย่างเดี๋ยวผสมผสานกัน

มันก็เลยรกร้างต่อมานายชัยพันธ์นะ
คิดว่าจะถางพื้นที่เพื่อปลูกพืชอื่น

สางพื้นที่แล้วฟันต้นกล้วยนะครับ

กล้วยมันแตกเคลือออกมาอีก

เหมือนคนเอามาปักเนอะ นี่นี่นี่นะฮะ

ขนาดเท่ากำปั้นฮะ

ซึ่งถือเป็นเรื่องที่แปลกและแปลกมากจริงเพราะว่ากลอยกล้วยไข่นั้น
ถูกตัดทิ้งจนเน่าไปหมดแล้ว ซึ่งมันจะโผล่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันจะโผล่ขึ้นมาได้ยังไง

เหลือต้นนะฮะที่จะออกเครือก็เริ่มเน่าแล้วก็เหี่ยวเหี่ยวแห้งไปหมดแล้ว อืม
แต่ก็ยังพยายามที่จะออกเครือมาให้เห็นอีกจนได้
เนี่ยนะครับนายชัยพันธ์บอกว่าที่ผ่านมา
เกิดพายุฝนลมแรงทำให้ต้นไม้แล้วก็สิ่งก่อสร้างพังเสียหาย
แม้กระทั่งสารพระภูมิเจ้าที่ก็ถูกพัดพังเสียหายเหมือนกัน

ซึ่งพระภูมิเจ้าที่แห่งนี้นะครับมักจะให้โชคลาภเป็นประจำ
หลังจากที่ไหว้สารภูมิขอโชคลาภแล้วก็ออกตรวจพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
ก็เนี่ยแหละฮะไปพบต้นกล้วยที่ตายยืนต้นแบบนี้ นะฮะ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

ก็นั่นน่ะสิมันนับยาก ไม่ได้หรอกอย่าเลย เดี๋ยวก็โดนกินอีกหรอก
หรือว่ามีคนเอามาปักอย่างที่พี่ม้าพูดมีเสียบอยู่ข้างในแล้วก็จิ้มไว้อีกที ไม่ไม่ไม่นี่มันแตกขึ้นมาจากนั่นเลยพี่ดูสิ คือคือขึ้นมามันเท่ากำปั้นเลยมันขึ้นมาอย่างนี้ เออมันก็ดูแตกจริงๆ เออเนี่ยคุณแม่ นี่ไงมีคนชี้สี่คนเขาบอกมีสี่ นี่ไง
ไม่แต่มันออกมาเล็กนิดเดียวเองนะ

ฟังไปเรื่อยทีเดียวเชียว

จังหวัดนครศรีธรรมราชใช่ป่ะ
ก็ไปเกี่ยวกับเรื่องของราชการนี่แหละ
ก็ไปจุดแรกที่ไปนี่ก็คือ

คือย่าโมนั่นแหละตรงถนนราชดำเนิน

ที่ตรงอนุสาวรีแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองโคราชนี่แหละ
พร้อมทักทายประชาชนแบบดูสิเป็นที่ยินดีมากเลย
หลังจากนั้นเนี่ยนะก็ได้เดินทางไปฟังหมอเพลงนะโคราช
โดยศิลปินคณะบุญสมสังสุข
พร้อมกันนั้นก็ร่วมกันขับร้องนะฮะ
เพลงโคราชคลอตามไปด้วย
ก็ไปตั้งแถวรอรับกันแบบว่าเยอะมากมายจำนวนเยอะมากนะคะ
ส่งเสียงกันแบบว่านะ ทำไมเด็กทำหน้างั้นล่ะ
ลุงตู่ปั่นอยู่สักพักปั่นไปไม่ได้ประมาณสอง

ลุงตู่สู้ลุงตู่อยู่ไปยาว
ต้นตลอดทางกันเลยทีเดียวนะคะ
พร้อมกันนั้นก็มีการมอบดอกไม้ดอกดาวเรืองพวงมาลงมาลัยอะไรอย่างนี้ฮะ
เดินลอดซุ้มประตูนะฮะชุมพลแล้วก็ประตูเมืองด้วยนะฮะ
จากนั้นก็นั่งรถสามล้อถีบนะนี่
ขึ้นรถสามล้อถีบไปแล้วนะฮะ
ก็มีนายจอมกิติศกนะอายุหกสิบเจ็ดปีนะ
ชาวชุมชนเบนจรงนี่แหละนะฮะ
ก็เอารถสามล้อมาทะเบียน
นี่คือสำล้อเหรอคะทะเบียนรถสำล้อ ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์
โดยนายกนี้นะคะแย่งสารถีถีบเองเลย
แล้วก็บอกก็เป็นหนังแล้วโดนแดดแบบสามชั่วโมงเขาบอก

ขี่ไปได้สักสิบเมตรไม่ไหวแล้ว
ให้อิตาจอมขี่ต่อไม่ไหวละนี่เป็นต้น

รถตู้ของนายกท่านที่นั่งมาคุณเห็นไหมเมื่อกี้
เลขอะไรคะ มันจะออกหนึ่งหนึ่งเหรอ จะออกเป็นหนึ่ง ตองเรียงกันแบบพลับเลย ตองเรียงกันเป็นพลับเลย โน่นี่ไง
มีบรรดาคอหวยนะไม่พลาดเลย
เก้าเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้าเก้า เขาจะออกเก้าเก้าเหรอ

เห็นไหมล่ะ จะบอกให้ ก็ลองดู ลอง ดู ลองดูเอามีเรื่องราวดีๆ ไม่ใช่เหรอหนุ่มจ๋า รอ เดี๋ยวรอดู ต่อไปว่าจะเป็นยังไงก็แล้ว กัน
เรื่องต่อไปเราก็ขนมาเอาใจสายช็อปกันอีกแล้วค่ะ กับงาน Home Pro Expo ครั้งที่ ยี่สิบเก้า
ก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ที่ฮเก้าถึงสิบสอง หรือว่าฮห้าถึงฮแปด เดิมนะคะ
อิมแพคเมืองทองธานี งานนี้ก็ขอชวนทุกคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกของดีของคุ้มเข้าบ้านกันเลยค่ะ
ในครั้งนี้นะคะโฮมโปรเขาก็ยกทัพสินค้าอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแล้วก็การบริการแบบครบวงจร
มาเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปคุ้มหนักมากโดยโปรโมชั่นกระหน่ำลดราคาสูงสุด เจ็ดสิบ
พร้อมรับของสมนาคุณมากมาย
นอกจากนี้นะฮะสมาชิกโฮมการ์ดจะได้รับบัตรของขวัญโฮมโปรมูลค่า สี่หมื่นสองพัน บาท เมื่อคุณช็อปครบ เจ็ดแสน บาทนะครับ
รวมถึงรับส่วนลดบวกรับเพิ่มสูงสุดอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์จากบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่าอีกด้วยครับ
ความพิเศษยังไม่หมดนะคะสำหรับสมาชิกโฮมการ์ดสามารถที่จะแลกรับส่วนลดเพิ่ม
นอกจากนี้ก็ยังลดแล้วก็รับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำที่ร่วมรายการได้อีกด้วย
มีโฮสเทลเก๋ๆร้านซักรีดด้วยสินค้าคุณภาพเพื่อมาตอบโจทย์ธุรกิจขนาดย่อม
บริเวณหน้าฮอลล์หนึ่ง หนึ่งโทษนะฮะสิบเอ็ดแล้วก็สิบสองนะครับที่โซนด้านหน้าเลยนะฮะ
คุณผู้ชมสามารถสแกนกันได้เลยนะครับ ความพิเศษนี้เราเตรียมมาฝากคุณผู้ชมก่อนใคร
ช่วงหน้าค่ะคุณณเดชน์เขาบอกรับประกันลิขิตรักข้ามดวงดาว
ได้ดูปีนี้ เขาบอกปีนี้เลย เขาบอกปีนี้จะได้ดูแล้ว ปีนี้เหรอ ปีนี้นะ เขาบอกสนุกมากเลย
ณเดชน์ณเดชน์ดีกว่า ลิขิตรักข้ามดวงดาว เชิญเชิญเชิญ
ที่สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะณเดชน์เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่างานปิดกล้อง
ลิขิตรักข้ามดวงดาวมาเนี่ยนะก็มีนักแสดงทุกคนแล้ว
แล้วก็มีทีมงานผู้จัดมาร่วมปิดกล้องกันแบบเพียบเลยนี่ดู
สนุกดีครับตัวอย่างก็น่าดูครับผมดูแล้วนะตัวอย่าง
ผมเองก็ยังอยากจะดูเลยนะครับก็ต้องขอบคุณหลายฝ่ายนะครับ
ขอบคุณพี่หน่องอรุโนชาด้วยนะครับพี่ใหม่ผู้กำกับด้วยนะคะ
จริงแล้วนี่ก็มีฟุตของพี่ผู้กำกับคนแรกเนี่ยนะคะ
เราก็ยังมีผลงานของพี่ปุ๊กด้วยนะฮะอยู่ในเรื่องนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรื่องนี้ก็รวมหลายๆอย่างนะหลาย
หลายรสชาติเข้าไว้ด้วยกันนะฮะก็อยากให้ทุกคนได้ดู
ตัวละครนางเอกก็น่ารักมาก ก็อยากที่จะให้ทุกคน
ให้กำลังใจลิขิตรักข้ามดวงดาวด้วยครับ
ตัวผมเองเนี่ยไม่กังวลหรอกนะครับเขาบอกอย่างนี้
เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากดูดูตัวอย่างแล้วมันก็น่าดู
ถามว่ากังวลเรื่องเรตติ้งไหม ผมเองก็ไม่ได้ห่วงเรื่องนี้หรอกครับ
เราทำอย่างเต็มที่กันแล้วนะฮะที่เหลือก็อยู่ที่คนดูเนี่ย
ที่จะต้องตัดสินใจนะคะด้วยความที่มันเป็นรีเมคเนี่ย
มาจากเกาหลีนะคนก็ จะบอกว่าจะไหวหรือเปล่าใช่ไหม
ก็จะมีคนที่รอดูอยู่เฉยกับคนที่หมั่นไส้ ก็มีหลายประเภทนะครับ
ก็อยากที่จะให้ดูนะแล้วก็ติชมนะฮะจะด่าจะอะไรก็เอาว่ากันไปนะฮะ
ไว้ดูก่อนก็แล้วกันก็คุยกับพี่หน่องเหมือนกันนะครับ
ว่ากลางปีนี้จะได้ฉายไหมพี่หน่องก็บอกว่าไม่แน่ใจ
แต่เพราะว่าก็ไม่ปล่อยให้งานเนี่ยให้มันแบบว่าออกมาแบบรวดเร็วเกินไป
โดยที่แบบว่าผลงานมันจะไม่ดีนะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง
มันเหมือนกับเป็นอะไรนะมันย้อนมัน มาดามาจากดวงดาวเออมันต้องมีอะไรมาจากดวงดาว
ก็เป็นแบบอะไรมหัศจรรย์พันลึกประมาณนั้นนะนะ

กลางปีจะได้ฉายไหมเนี่ยแต่พี่หน่องว่าก็บอกว่าไม่แน่ใจ

ช่วงนี้ละครช่องสามกำลังเรตติ้งมานะคุณแม่ก็คนน่าจะปล่อยเปล่า

เพราะเรตติ้งอย่างหมอยงหมอยาตอนนี้กงตัง

อ้าว คุณบอยค่ะคุณบอยปกรณ์
ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเพื่อนดารามารุมแซวกันใหญ่เลยตอนนี้
ก็ตกเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่าง
พระเอกหนุ่มคุณบอยปกรณ์ฉัดบริรักษ์แล้วก็คุณเกิลปฏิยาฉัดนะครับ
ทายาทคนสวยของนักแสดงสาวก้อยปริชัด
และนักแสดงหนุ่มเปี๊ยกสมมาตรภัยเฮียรัน
หลังจากที่ว่าทั้งคู่ไปดูคอนเสิร์ตศิลปินเกาหลีกันสองคน
แต่หนุ่มบอยก็ออกมาปฏิเสธบอกว่ามันไม่มีอะไรเป็นแค่พี่น้องกัน
ล่าสุดทั้งคู่ก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง
พร้อมด้วยแคปชั่นแนว in love บอกว่าถึงจะไม่ค่อยตะมุตะมิแต่รักนะอิอิบอกเลย
แล้วก็แฮชแท็กบอกว่าแคปชั่นขโมยมาแฮชแท็กบอกว่าไม่ได้ให้เครดิตด้วย
อยากได้มาทวงเอง แฮชแท็กส่วนคุณยายด้านหลังกำลังวางแผนว่า
จะกินพิซซ่าบุฟเฟ่ยังไงให้คุ้มถ่ายแบบนั่งยองโดยคุณวันใหม่
งานนี้ก็เลยมีแฟนเข้ามาแซวกันใหญ่เลยนะคะว่าน่ารัก
ชอบแคปชั่นบางคนนี่ก็ถามกันตรงๆว่าทำไมถึงแท็กสาวสวยอย่างน้องเกิลด้วย
หลายคนก็แซวว่ากำลังอินเลิฟมีแฟนแล้วใช่ไหม
แต่ที่เรียกเสียงฮาจากแฟนเห็นจะเป็นคอมเมนต์จากดีเจนักแสดงสาวบูมสุภาพรค่ะ
ที่เขาแท็กไปที่ไอจีของทั้งคู่เลย แล้วก็คอมเมนต์แซวตรงๆว่าทำไมต้องแท็กกันอะ
เล่าสิบอกอยากรู้จัง งานนี้คุณบอยออกมาเคลียร์เลยนะคะ
บอกว่าแคปชั่นของนางเว้ยฉันขโมยมาไงโถ
ด้านสาวเกิลที่เป็นเจ้าของแคปชั่นดังกล่าวก็ออกมาคอมเมนต์เหมือนกันในทำนองโวยวายขำๆ
บอกว่าโอ๊ยเรานั่งหาแคปชั่นแทบตายทำไมคุณมาขโมยดื้อแบบนี้ล่ะ
แล้วทำไมเราต้องอยู่ตรงช่องแอร์เขาคงแท็กชื่อผู้หญิงอยู่ตรงช่องแอร์
มาเคลียร์กันแล้วแต่หลาย ๆ คนก็แอบลุ้นว่าให้มันเป็นจริงอะไรแบบนี้กันนะคะ ครับผมมาคุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปนี้นะครับ
จะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมงานดี
ที่เราอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับ
เป็นเรื่องราวของการสร้างรายได้สร้างอาชีพ
ให้กับคนวัยเกษียณนะครับ
งานนี้คุณจิ๊กนวรัตน์ไปร่วมงานมาด้วยนะฮะรายละเอียดเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันครับ จิกเกษียณ
ราวดีๆ ในวันนี้ขอเอาใจวัยเกษียณด้วยการพาไปงาน รวมพลังประชารัฐส่งเสริมการมีงานทำให้ผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นงานดีๆที่เทสโก้โลตัสร่วมกับกระทรวงแรงงาน ส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุในประเทศ
ศไทยที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น เปิดรับสมัครผู้สูงอายุวัย หกสิบ ปีขึ้นไป ทำงานในสาขาของ Tesco Lotus กว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศ ภายใต้โครงการ หกสิบ ยังแจ๋ว
กอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

รวมถึงเยี่ยมชมบูธกิจกรรมภายในงานอีกด้วย
นอกจากเปิดรับสมัครผู้สูงอายุวัย หกสิบ ปีขึ้นไป

และสิทธิประโยชน์พนักงานที่ตอบโจทย์ผู้สูงวัย
เช่นเงินสมทบค่ารักษาพยาบาล

เมื่อทำงานครบตามกำหนดเป็นต้น
และที่สำคัญยังรับพนักงานสูงอายุ

จะมีผู้สูงอายุมาสมัครงานกันหลายพันคน

และมีตารางการทำงานที่ยืดหยุ่นตามความสะดวก
โครงการดีๆอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการที่มีความสุขที่สุดเลยนะคะณวันนี้เนี่ยเราจะได้ทำงานแบบมีความสุขในการทำงานอยากทำกี่ชั่วโมงแล้วก็มาแล้วก็มีเพื่อนหลากหลาย อยากจะเชิญชวนผู้สูงอายุอะค่ะที่อยู่บ้านว่างๆนะคะตามสะดวกเลยอยากจะทำงานวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็มาสมัครได้ติดต่อสาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะ เรียกได้ว่างานนี้เป็นงานดี
ส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุ

นอกจากนี้ผู้สูงอายุยังมีโอกาสเข้าสังคม

ซึ่งล้วนส่งผลดีให้กับสุขภาพร่างกาย
และจิตใจของผู้สูงอายุอย่างยิ่ง
ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูล

ไปถึงเรื่องของคุณมากกี้นะฮะก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยท้องใหญ่มากนะครับ

สาวมากกี้นะฮะที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกแฝดแล้วก็มีกำหนดที่จะคลอดเร็วนี้
ทำให้คุณมากกี้นะครับต้องเคลื่อนไหวร่างกายน้อยไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ
แม้กระทั่งงานของช่องสามเองก็ไม่ได้มาแต่ว่าให้กำลังใจเพื่อนอยู่ผ่านทางทีวี
ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้มากกี้นัดเจอเพื่อนๆนะครับมากินกุ้งล็อบสเตอร์กันแบบหนำใจเลย

นี่นะครับแล้วก็คุณแมทพิรณีก็ถ่ายรูปของคุณมากกี้เนี่ยขณะกำลังอุ้มท้องมาอัปเดตด้วย
ซึ่งจะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณมากกี้เนี่ยนะฮะท้องใหญ่สุด
แถมคุณแมทเองก็ยังแซวนะแม่กินไม่หยุดเลยนะแม่
แต่ตัวยังผอมอยู่นะแขนขาเล็กมากเลยอะแต่ท้องใหญ่มาก

นี่เพิ่งเห็นว่าใหญ่มากขนาดนี้ใหญ่มากจริง
มาใหญ่เอาตอนนี้แหละ แฝดไว้เนอะ ใช่
ตอนพี่ชมใหญ่เท่านี้ไม่เหมือนของพี่ชมจะไม่ใหญ่เท่านี้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่านี้แต่ว่าก็ใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยขึ้นเลยนะ
ใช่แต่อันนี้ใหญ่แบบหูท้องแบบเกินมาเยอะมากเลยอะ

มีคนบอกว่าละครไผ่แดงทางไทยรัฐของเราก็สนุกมากเลยนะ

มไผ่แดงได้นะครับมาแทนรายการมูไนท์

มูไนท์ก็โบกบ๊ายบาย อ๋อโอเค

บอกเอ๊ะมูไนท์ไปไหนอะไรอย่างนี้ เรา ดูละครดีกว่า ออนไลน์ไหม
ไปดูแต้วกับต้นกันบ้างนะหวานแหววกันมากเลยทีเดียวนะคะ
ก็เรียกได้ว่ารักกันแบบเรียบไม่วือแว
ทีเดียวนะคะบรรยากาศเอ้ยอิจฉาว่าเยอะมากเลย
เราไม่เยอะขนาดนี้เลยว่ะต้องไปใหม่แล้ว
พี่ไม่ได้ออกไปดูไงพี่มูแต่อยู่ในเต็นต์กับใครอะ
อยู่เต้กับใครอะอาจารย์เป็นหนึ่งอะดิ
ไปไปทุกคืนเลยเป็นเพราะว่าฉันไปกับอาจารย์เป็นหนึ่งอะ
ช่วยอยู่กับดรในเต็นต์ไม่ออกมา

แล้ว ครบแล้วครบแล้ว เป็น แล้วแล้ว

เปรต แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งทริปใหม่ เพราะว่าจะต้องให้ ถ้าเขาไปก็จะเห็นเยอะจะไป
ไม่ได้โรแมนติกมันมีความรู้สึกตื่นเต้น

มันเป็นไปได้ยังไงแสงแบบว่าวุ้นวังอะไรอย่างนี้

บ่อย ไม่น่าเลยโดนเข้าตัวนะ แก

วันก่อนนู้นคุณเป้เขาออกมาพูดถูกไหมคะ

เหมือนพี่ม้าเลยรักนะแต่ไม่ครอบครอง

เธอต้องบอกนะว่าความรักเนี่ย
ความรักเนี่ยนะต้องให้อิสรภาพ

แล้วถ้าเป็นคุณแม่คุณแม่จะตอบแบบนี้ไหม
อันนี้น้องตอบบอกว่ายังไม่เห็นที่เขาตอบค่ะ
เขาพูดอะไรเหรอจะได้ต่อถูกแล้วน้องหัวเราะ
เขาบอกว่าสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคู่เราเป็นพี่น้องกันดีแล้ว
ก็ดีแล้วค่ะความคิดตรงกันมาก

ส่วนเรื่องที่คนจับตามองเพราะว่าไปเป็นคู่ก็ไม่รู้อะค่ะ
เพราะเขาไปมีไปฮ่องกงกันมานะคะ
เพราะถ้าจะไปถ่ายรูปกับคนอื่นมันก็ยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
ครับเป็นคู่พี่น้องที่ไปเที่ยวด้วยกัน
ความสัมพันธ์ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันจบนะคะเขาบอก
คือเราก็รักเขาแต่เราไม่ได้รักแบบอยากจะเป็นแฟน

เรายินดีให้เขาไปมีแฟนใหม่เขาก็ให้เราใช้ชีวิตของเราไม่รู้อะ ยินดีให้มีแฟนใหม่แสดงเป็นแฟนกันแล้วสิ อ้าว ก็ใช้คำว่ายินดีให้ไปมีแฟนใหม่ เป็นพี่น้อง หรือว่าจริงๆก่อนหน้านี้จริงๆเหมือนเหมือนเหมือนเขาก็คบกันแต่ว่าแบบมันมีข่าวว่าแบบหยุดกันไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่รู้
ก็ยินดีให้เขา มีแฟนใหม่ ทำไมอะ เอ้ย เธออย่าเข้าใจคู่นี้เลยเวลาเขา ร้องเพลงเรายังไม่ค่อยเข้าใจเขาเลยมา เลมาเล มาเล ยังไม่ เข้าใจเลยไม่ต้อง เข้าใจ แซวพี่เป้อีก ไม่เขา เขามีเหตุผลของเขาบอกว่าเขาก็ให้เราใช้ชีวิตของเราบางทีเป็นแฟนกันไปเลิกการทะเลาะกันแต่ต้องมาเจอกันในวงการบันเทิง
มาเหม็นหน้ากันอีกจูนกันไม่ติด

สบายใจอยู่เราไม่เคยบอกว่าเราเป็นแฟนกับพี่เป้ค่ะส่วนที่เห็นไปงานพี่ป๊อปกับอาจารย์ปลาเรารู้จักกัน
ตั้งแต่เราเพิ่งเกิด เรารู้จักกันนานแล้ว อีกส่วนก็เพราะว่าความเป็นญาติด้วย พี่ป๊อปกับพี่ปลาเนี่ยบ้านเขาอยู่ปราจีนบุรีใช่ไหม แล้วบ้านคุณแม่หนูเนี่ยก็อยู่ที่นั่นนึกออกไหมคะคน
ต่างจังหวัดทั้งตำบลจะเป็นญาติกันหมด ตอนเราเข้าวงการแรกๆเนี่ยเราก็มาอาศัยบ้านเขาอยู่ด้วยนะคะ คือเขาก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่มีบุญคุณของเราตอนที่ตกเป็นข่าวว่าคบซ้อนใครก็ตกใจนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของใครเรื่องของมันค่ะ เราว่าเรานับ อืม
ถือเขาในการเป็นญาติผู้ใหญ่ส่วนในเรื่องความรักต่างมันคือการตัดสินใจของเขา

ทำไมไม่บอกไปทำไมไม่ไปเตือน
คือมันไม่ใช่เรื่องตัวเองอีกอย่าง

แต่มันแต่ถึงมันไม่ใช่พี่ป๊อป

สิ่งที่ดีที่สุดคือให้กำลังใจในวันที่เขาเป็นทุกข์

หรอกว่าพี่มดดำก็เห่าทั้งวันอะตอนนี้
พี่มดดำตอนนี้ก็เห่าทั้งวัน

พี่มดดำเห่าหนูไม่ค่อยเจอ

ไม่รู้ล่าสุดก็เห็นมีไปลงเลยบอก
ปุ๊กลุ๊กอะไรนะผู้จัดการปุ๊กลุ๊กปล่อยปล่อยภาพของ

คุณเอสที่ดูแลน้องปุ๊กเขาดูด้วยกัน

แล้วมดดำก็บอกว่ารูปของตูมตามที่มันมีการจูบกับน้องที่
สปลาวนั่นน่ะเอ่อก็ทางผู้จัดการของทาง
ปุ๊กลุ๊กเนี่ยหรือทางคุณหญิงหญิงเนี่ยเอามาปล่อย